เรียกว่าขั้นวิกฤตขั้นต้องพบแพทย์ด่วน
ความดันสองร้อยสิบห้ากลัวไหม
ความดันไม่กลัวค่ะกลัวหลานไม่มีกินดีกว่า
ยายเป็นห่วงมากตรงที่บ้านยังไม่มีอยู่
อยู่ สู้หรือหยุดครับ
สู้ค่ะ สู้ครับ ทำไมถึงสู้ถามก่อน
อยากได้หลังคาก็อยากได้ตังค์ไปให้หลานเรียนด้วยค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน

สวัสดีค่ะ

วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการที่เรามีนัดกันนะครับ
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
นาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวันเลย
เพราะเราคือรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
ต้องขอขอบคุณบรรดาแฟนรายการของเรานะครับ
ไปไหนมาไหนก็มีแต่คนถามถึงถามไทยกันนะครับ
ชอบรายการนี้เหลือเกินนะครับ
เป็นเพื่อนสำหรับคนผู้ยากไร้นะครับ
คนที่มีรายได้น้อยจริงนะครับ
เราก็ยินดีที่จะเป็นเพื่อนกับทุกคนตลอดไปแบบนี้
วันนี้เรามาย้อนหลังนะครับ
มาดูภาพชีวิตของนักสู้ชีวิตคนล่าสุด
อยู่บนเวทีแห่งนี้ในรายการของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ

ก็ทำให้ป้ามีโรคแทรกซ้อนหลายโรค
ตาก็มัวมองไม่ค่อยจะเห็น
เพราะว่าช่วงเกิดอุบัติเหตุเหล็กราวรถมันเสียบเข้าไปข้างนี้ค่ะ
เพราะทำให้ป้าปวดหัวมาตลอด
ตอนนี้งานตัดต้นไม้ก็ไม่ค่อยมี
คนไม่จ้างเพราะกลัวไปตกแล้วไปเสียชีวิตในบ้านเขา ค่ะ
เอาอะไรประทังชีวิตกันสามคน

วันไหนที่ไม่มีก็มีงานพิเศษอีกค่ะ
คือหาเก็บขวดเก็บขยะ จะเอามาขาย

ไม่มีบ้านตั้งแต่พ่อเสียแล้วก็

แต่ตอนนี้พี่อยากมีบ้านให้หลานอยู่
เผื่อวันไหนหมดพี่ไปสักคนนึง

เขานึกสภาพเขาว่าเขาจะไปยังไงกัน
ถึงเขาหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ยิ้มข้างนอกช้ำใน
ได้

พลังแรงนี้ขอพลีเพื่อหลานครับ
เชิญครับคุณว่านครับ

ยืนตรงกลางนี้เลยนะครับคุณหนูวาน
แน่นอนครับคุณยายก็มาพร้อมกับคุณหลานทั้งสองนะครับ

น้องจูนกับน้องทีมนะครับ

พี่หนูวันรอบนี้เป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ที่มายืนบนเวทีร้องได้ให้ร้านของเรา

เห็นบอกรอบนี้เกือบจะไม่ได้มา

แต่ว่าจะไม่ได้มาเพราะว่าไม่มีค่ารถมา
ไม่มีค่ารถค่ะแล้วความดันขึ้นด้วยค่ะ

แปดสิบ พี่หนูวันความดันเท่าไหร่คะตอนนี้
ห้าค่ะ เมื่อวาน

ตอนนี้ยังมึนหัวอยู่ไหมเนี่ยมึนค่ะมึน ต้องทานยานะ
เพราะมองไม่เห็นแต่มองเห็นหลานนะอดก็ ขึ้นก็ช่าง
มันความดันไม่กลัวกลัวแค่หลานอดแค่นั้นแหละ ค่ะ ครับ
พี่หนูวันเคยมีบางวันไหมที่เราจะไปทำงานแล้วเราคิดว่าเราจะไม่ไหว
เคยค่ะ เคยคิดว่าตัวเองจะทำไม่ได้
แต่ก็ กัดฟันคือว่า

ก็คือว่าตัวเองก็รอดมาตลอด

แล้วพรุ่งนี้เด็กไปโรงเรียนจะเอาตังค์ไหน

ยาแผงหนึ่งก็ร้อยเก้าสิบห้าเม็ดมีอยู่ห้าเม็ดอย่างนี้

ก็ต้องทำไหวไม่ไหวก็ต้องไปทำ

ถ้าไม่ทำก็ไม่มีเงินให้เด็กไปโรงเรียน ค่ะ
ตอนนี้ได้ไปแล้วสองหมื่นบาทค่ะ

คุณหนูวันก็จะได้ตามประสงค์

ตะโกนดังให้ฟังสักทีหนึ่งได้ไหมเนี่ย

ครับมาเป็นกำลังใจให้กับนักสู้ชีวิตของเราวันนี้คุณหนูวันนะครับ
มาถึงเพลงที่สามครับ
เพลงนี้มีมูลค่า สี่หมื่น บาท
ถ้าพร้อมนะครับอินโทรเพลงที่สามมูลค่า สี่หมื่น บาท

อินโทรเพลงเมื่อกี้ รู้จักหรือเปล่า

ไม่มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์

กว่าจะลงท่อนกว่าจะสลับท่อนอย่างนี้ค่ะ
แล้วยิ่งวันนี้ความดันมันมันทำพิษเราด้วย

สำหรับเพลงที่สามมูลค่าสี่หมื่นบาท

ความดันสองร้อย
เป็นไรไหม ไม่เป็นไรค่ะ

สู้ถามก่อน อยากได้หลังคาก็อยาก

ยนด้วยค่ะ ได้หลังคาบ้าน

ใช้ ใช้ค่ะ ใช้ค่ะ ใช้ ตอนนี้ตัด

แผ่นที่หก ตัว

แผ่นที่หนึ่งสองสามห้าแผ่นไหนครับ
คุณวันเลือกแผ่นที่ สองค่ะ สองนะครับ

ก็คือ

ข้ามเพลงนี้ไปเลยครับ พี่หนูวัน

มีความ

สี่หมื่นวันนี้ คิดว่า
ได้ค่ะ

สี่หมื่นแล้ว อยากบอก

พี่หนูวัน

ไม่ไหวอยู่แล้ว กอดคุณแม่เลยเป็นคุณแม่เป็นคุณยายด้วยคุณคุณแม่

หนักครับ ปกติจูนกับทีมเคย

เท่านี้ยายหนูวันก็อายุยืนแล้วลูก
จริงเป็นยาอายุวัฒนะอย่างหนึ่ง

ความอบอุ่นและก็ความรักนะ

แต่ว่าตอนนี้ปลื้มใจเหลือเกินขอตะโกนอีกที

เพราะว่าตอนนี้มีแล้วสี่หมื่น

ข้ามเพลงนี้ไปเลยรับไปเลยครับ

ตอนนี้มาถึงเพลงที่สี่

มูลค่าหกหมื่นบาท

ต้องถามพี่หนูวันว่าเพลงเมื่อสักครู่นี้

ก็เคยได้ยินแต่ไม่ไม่รู้ว่าคือเพลงอะไรค่ะ

ถ้าอยากรับสี่หมื่น
เป้าที่บอกไว้ก็บอกผมว่า
หยุดเท่านั้นเองนะครับ

แต่ตามกฎิกาผมก็ต้องถามนะครับ

สู้หรือจะหยุดครับ

หมื่นนี่ก็ตามเป้าเลยพี่หนูวัน
ถือว่าวันนี้เนี่ยทำสำเร็จ
อย่างใจฝันแล้วก็มีความสุข
นี่ถ้าไม่มารายการของเรานี่ปีนต้นไม้กี่ปีเนี่ยพี่หนูวัน ก็คง โอ้โหปีน
ชีวิตคงไม่เจอว่าปีนปีนทั้งหมู่บ้านนะครับก็ไม่ได้
พี่หนูวันได้แล้วล่ะเงินสี่หมื่นแบ่งไปให้หลานทำบ้าน
และอีกอย่างหนึ่งเลยที่อยากให้พี่หนูวันทำก็คือว่า
ไปหาหมอนะพี่หนูวันนะไปดูหน่อยว่าเราเป็นอะไร
ต้องทานยาอะไรต้องรักษายังไงจะได้อยู่ดูหลานเติบโต
เรียนจบอย่างที่เราตั้งใจไว้ เพื่อตัวคุณหนูวันเองแล้วเพื่อหลานนะ
พี่หนูวันวันนี้เรียกได้ว่าเป็นเคสแห่งความสมหวัง ก่อนจะจากกันไป
พี่หนูวันมีอะไรอยากจะพูดไหมอะไรก็ได้ที่อยากจะพูด
อยากจะขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาเชียร์ในนี่ ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านและทีมงาน
และทางไทยรัฐ ที่ให้โอกาสคนจน ได้มีโอกาส สู้ต่อไป ขอขอบคุณมากค่ะ
ทางรายการเราก็ต้องขอขอบคุณคุณหนูวันนะครับ
ที่ถือว่าให้เกียรติมาเป็นนักสู้ชีวิตมาเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนสู้ชีวิตทั้งหลายนะครับ
เราเองก็ต้องขอบคุณคนจนทุกคนที่มารายการของเราและพร้อมจะสู้พี่หนูวันเป็นหนึ่งในนั้น
แล้วทำสำเร็จตามเป้าที่ตั้งใจไว้วันนี้รับกลับบ้านไปแล้วค่ะสี่หมื่น สี่หมื่นบาทครับ
ของเราคุณพวน จะอดหรืออิ่ม เราจะยิ้มให้กันเกี่ยวก้อยครองหักนาน อยู่เคียงกันบ่ผัน ไมตรี
ร่างกายยายจะเป็นยังไง ยายก็จะสู้

ป้าก็ได้แค่เห็นแต่เงินหลักพัน
เงินสี่หมื่นเนี่ยป้าก็ จะได้เอาไปเป็นทุนการศึกษาให้หลานด้วย
ส่วนหนึ่งป้าก็จะเอาไปทำบ้าน
พาย ชายก็พัด มีอาชีพขับรถตุ๊กๆรับจ้าง
รายได้หักค่าแก๊สงวดรถ

สาเหตุที่ผมเลือกขับรถตุ๊กๆรับจ้าง
ก็พอมีเวลามาดูแลแม่บ่อย
ตอนนี้แกออดแอดออดแอดมากแกปวดกระดูกทั้งตัว
ร้องเหมือนคนใจจะขาด

จะไปไหนมาไหนต้องซื้อมาฝากแม่ให้แม่ได้กิน
แม่อยากทานอะไรบอกขอให้แม่กินได้อร่อยได้

ขอรับใช้แม่ไปจนกว่าแม่จะหมดลมหายใจนะแม่นะ
โอ้โห